อดีตผู้ช่วยผู้ใหญ่บ้านที่จังหวัดตรังค่ะ
ก่อเหตุเอามีดพระเนี่ยนะคะ
ฟันผู้ชายคนหนึ่งที่คลั่งยาเสพติด

เพราะว่าถูกก่อกวนถูกระรานมาตลอด
แต่ว่าลูกบ้านเนี่ยบอกว่าผู้ช่วยผู้ใหญ่บ้านคนนี้เนี่ย
เป็นคนดีนะคะแล้วก็เข้าใจในสถานการณ์ที่เกิดขึ้น
แต่มีคนเสียชีวิตจากเหตุการณ์นี้ค่ะ

หรือว่าชาวบ้านเรียกกันว่าในฉุยนะคะ

ถูกมิดพระฟันเสียชีวิตกลางถนนสายทุ่งนานาพรุ
ที่บ้านทุ่งนาอำเภอเมืองตรังค่ะ
มีแผลชะกันที่ศีรษะสี่แผล
ไหล่ซ้ายข้อศอกขวาแล้วก็ข้อมือขวาเกือบขาดนี่อาวุธเนี่ยค่ะ
คือผู้ก่อเหตุก็คือนายประพันธ์ใหม่สวัสดิ์นะคะ

รอมอบตัวกับเจ้าหน้าที่พร้อมกับมีดพระนี่แหละค่ะ

ผู้ตายเนี่ยติดยาเสพติดรุนแรงค่ะ
แล้วก่อนเกิดเหตุก็เกิดอาการอารวาส
เอาหนังสติ๊กยิงลูกหินใส่กระจกบ้านนายประพันธ์แตกแล้วก็หนีไป
หลังจากนั้นกลับมายิงอีกใส่อีกสองครั้งนะคะ
แล้วก็ใช้มีดพระฟันประตูบ้านของนายประพันธ์

ปรากฏกลับมาอีกเป็นรอบที่สามเอามีดฟันประตู
ตรงจุดนี้ค่ะก็เลยทำให้นายประพันธ์สุดทน

แล้วก็ไล่ฟันนายสุชาติจนเสียชีวิตอย่างที่เห็นนี่แหละค่ะ
วันนี้ผู้สื่อข่าวลงไปที่พื้นที่ค่ะบ้านของนายประพันธ์
ไปดูสภาพนะคะปรากฏว่ากระจกบ้านแตก
สินบางส่วนก็เสียหายแล้วมีร่องรอย
การจุดไฟเผาตัวบ้านบางส่วนด้วยนะคะ
เนี่ยค่ะนี่คือร่องลอยที่บ้านของนายประพันธ์นะคะ

ไม่เคยมีปัญหากับใครนะคะเป็นคนดีทำงานช่วยเหลือสังคม

ถ้าไม่มีใครไปบีบบังคับให้ต้องทำ
รู้จักกันมาสิบยี่สิบปีเป็นคนที่ไม่ใช้ความรุนแรงนะคะ
ส่วนในฉุยนะคะสร้างความเดือดร้อนรำคาญให้กับชาวบ้านอยู่บ่อยเลยนะคะ
แล้วก็ไปทำแบบนี้กับนายประพันธ์หลายครั้งแล้ว
ก็ ชาวบ้านที่ให้สัมภาษณ์กับเราก็บอกว่าเข้าใจ
แล้วก็คิดว่าคงจะสุดทนแล้วค่ะเนี่ยค่ะ
ขณะที่นายประทีพนะคะนางประทีพค่ะภรรยาของนายประพันธ์บอกว่า
หลังจากตำรวจไม่คัดค้านการประกันตัวก็ประกันตัวให้สามีมาสู้คดีค่ะ
เธอก็บอกเสียใจกับเรื่องที่เกิดขึ้นแต่ไม่รู้จะทำยังไง
เข้าใจสามีเพราะว่าเธออยู่ในเหตุการณ์มาด้วยตลอดทุกเหตุการณ์นะคะ
แล้วที่ผ่านมาสามีก็ไม่เคยคิดจะทำร้าย
เพราะว่าไล่ไปหลายรอบแล้วแล้วก่อนหน้านี้ก็เคยไปแจ้งความไว้ด้วยค่ะ
ล่าสุดตำรวจสพเมืองตรังสอบสวนนายประพันธ์นะคะ
ก็รับสารภาพบอกก่อเหตุจริงหลังสอบสวนก็แจ้งข้อหาฆ่าผู้อื่น
แล้วก็อนุญาตให้ประกันตัวค่ะ